มีดราม่ากับคุณครูที่จังหวัดบุรีรำคุณผู้ชมฮะ
คือคุณครูเนี่ยเอารูปลูกศิษย์ตอนกินเนื้อย่าง

ค่ะ ไอ้ถ้าโพสต์รูปแค่นั้นไม่เท่าไหร่
แต่มีข้อความว่าเรื่องนี้จะจบไม่สวย

มาจากภาพนี้ที่ครูประจำชั้นนำรูปของลูกศิษย์เป็นนักเรียนม หก นะของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองที่บุรีรัมย์มาลงสตอรี่ของตนเองแบบนี้ครับ
น้องเนี่ยนั่งกินเนื้อย่าง แล้วก็ข้อความที่ปรากฏเนี่ยทำให้ลูกศิษย์ไม่สบายใจว่าเอ๊ะเขาไปทำผิดอะไร
เป็นการข่มขู่เด็กหรือเปล่า นักข่าวไปที่โรงเรียนแห่งนี้เลยครับที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ขออนุญาตคุยกับนักเรียนชั้นม หก คนที่อยู่ในภาพ แล้วก็เล่าว่าก่อนอันเนี้ย
น้องเข้าไปขอเอกสารการจบจะเอาไปใช้ในการเรียนต่อครับ
แล้วก็ทำหนังสือขออนุญาตออกนอกโรงเรียน
เพื่อจะไปพักกับเพื่อนคือน้องเป็นเด็กหอ

แต่ดันมีภาพของตนเองโดนไปโพสต์ในโลกออนไลน์

แต่ติดใจไอ้ข้อความนี่แหละเรื่องนี้จะจบไม่สวย
น้องคิดมากอะดิ คิดมากเลยไม่รู้ว่าจะต้องพึ่งพาโรงเรียนอืม
ขอเอกสารในการจบการศึกษาอีกได้อย่างไร

น้องยอมรับว่าน้องน้อยใจกับการกระทำของครูครับ

มา หมดครับ รวมถึงเขียนใบลาพร้อมด้วยครับครับ
แต่วันนั้นก็คือได้ขออนุญาตกับทางโรงเรียนถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องหมดครับ รวมถึงเขียนใบลาพร้อมด้วยครับ
คือเมื่อวานผมก็น้อยใจแรงมาก
เพราะว่าผมขอให้คุณครูลบแล้ว
แต่ครูก็ไม่ได้ลบแล้วก็แบบลงเพิ่มด้วยอะไรอย่างนี้
ผมก็รู้สึกไม่โอเคครับแต่ผมก็เงียบ
เงียบ แล้วตอนนี้คุณครูก็ได้ทำความเข้าใจด้วยแล้ว เข้าใจคุณครูไหมคะ ก็เข้าใจครับ
เอาล่ะ

ฟังนักเรียนแล้วต้องฟังครูบ้าง

ครูประจำชั้นเขาชี้แจงว่าภาพที่เป็นปัญหาเนี่ย
คือพอดีมีเพื่อนครูไปกินเนื้อย่าง
แล้วถ่ายภาพมาถามว่าเด็กหอใช่ไหม

แล้วก็ยังส่งรูปไปให้ลูกศิษย์คนนี้ดู

แต่ครูประจำชั้นก็บอกว่ายอมรับว่าพลาด
ที่เอารูปเด็กไปลงสตอรี่เหมือนเอาน้องเข้ามาประจาน

ครูรู้หมด ครูรู้ทุกฝีก้าวอะไรประมาณนั้น
และครูประจำชั้นก็ยอมรับว่า

แต่ทั้งหมดมีการปรับความเข้าใจกันแล้ว

พอเช้ามาน่าจะ สายๆหน่อยแหละ
คุณครูก็ยังไม่ได้ติดต่อถามว่าเขาอะไรยังไง

ถ้ายังถ้ากลับมาที่โรงเรียนเกินเที่ยง
เดี๋ยวจะพาไปห้องบุคคลนะอะไรประมาณนั้น

แล้วทีนี้ปั๊บเราตัวเราเองแหละก็เลยเอารูปนั้นลง story
สตอรี่เหมือนที่จะแบบแซวเขา

ไม่ได้ฉุดคิดถึงตรงนั้นเป็นความรู้สึกของเขาเองแหละ

ครูจะแซวแล้วครูเหมือนจะแซวเด็กบอกว่าเนี่ย

ครูรู้หมดนะแต่ว่าครูก็ยอมรับผิดที่คิดน้อยไป
เหมือนเอารูปของน้องเนี่ยไปประจานลงในโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าอะไรลงในสตอรี่คือคนที่ติดตามอยู่
คือถ้าเกิดว่าครูจะแซวน้องทำไมครูไม่ส่งส่วนตัวให้เด็กหรือยังไง
แต่ว่าเด็กก็บอกว่าทางครูก็มีการปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับ